ประเด็นทางการเมืองไม่เล่าก็ไม่ได้

วันนี้เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า

แดงไหว้ชื่อพ่อไม่สนใจคนการเมืองโจมตี
พบสสยันมีวิธีมากกว่ารอปห
รอปหก็คือรัฐประหาร ค่ะ
เพราะเรื่องการเมืองตอนนี้เกี่ยวยงไปถึงเรื่องของทหาร

หลังจากที่พบทบได้มีการแถลงนโยบายต่อสื่อมวลชน
และถูกสื่อมวลชนถามเรื่องของการรัฐประหาร

ถ้าฝ่ายการเมืองไม่ทำให้เกิดการจราจน

ก็ทำให้ฝากฝั่งของการเมืองเขาก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
เมื่อวานี้ที่กองบัญชาการกองทัพไทย

พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี

ได้มีการประชุมร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ที่แน่นอนทัพบกทัพเรือทัพฟ้าทัพอากาศ
รวมถึงพบตรตำรวจไปด้วยกันหมดนะครับ
และคนที่ถูกจับจ้องมากที่สุดก็คือพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์พบทบ.
หลังการประชุมเสร็จนะครับเขามีการหารือเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
เรื่องจุดยืนการเตรียมพร้อมต่อการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า
หลังการหาบรือหลังการประชุมเสร็จ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์พูดคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวด้วยนะครับ

สิ่งที่กองทัพสามารถทำได้ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
คือให้ความรู้ความเข้าใจในกฎกติกาการเลือกตั้ง
และทำให้บรรยากาศทุกพื้นที่อยู่ในความสงบ
ขณะเดียวกันยังไม่เห็นนัยสำคัญ
เกี่ยวกับกรณีที่ผู้บัญชาการทหารบกพูดถึงการปฏิวัติรัฐประหาร
เชื่อว่าเป็นเพียงการประเมินสถานการณ์
และเป็นเพียงแผนเผชิญเหตุเท่านั้น
ฟังเสียงผบสสหน่อยฮะ ถ้าเราไม่พยากรณ์ว่ามันจะเกิดความจลาจล ขณะนี้มันอยู่ที่ ขณะนี้การเดินทางของประเทศไทยเนี่ย สี่ปีที่ผ่านมามีพัฒนาการมีความก้าวหน้า และมีการเตรียมการที่จะไปสู่
ความเป็นประชาธิปไตยมาด้วยดีโดยตลอด คือแทนที่เราจะไปคิดว่าจะเกิดการจลาจลถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน ตัดสินใจให้ถูกต้อง ทุกคนมีจุดยืนที่เหมาะสมร่วมกัน ผมว่าเราก็คงไม่ต้องไปคิดว่าจะเกิดการจลาจลหรือไม่ในอนาคต แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าทหารจะต้องมาทำอะไรหรือไม่ในวันนั้นครับ ก็บอกว่าตนยังไม่เห็นโอกาสที่จะเกิดความไม่สงบ
ไม่เห็นว่าจะต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีใด
เมื่อกฎหมายสามารถบังคับได้ตามปกติ

ก็ได้ไปดูป้ายชื่อของผู้เป็นบีดา

อดีตพบสสแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบ
เรียบร้อยแห่งชาติหรือว่ารอสชที่ติดไว้ที่หน้าห้องประชุมเนี่ยนะครับ

ถึงเรื่องของการพูดถึงรัฐประหารนี่แหละครับ

การรัฐประหารจะไม่เกิดหากฝ่ายการเมืองไม่เป็นต้นเหตุจราจน

เป็นเรื่องธรรมดาที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์
ส่วนที่นายเอกชัยหงกังวานจะไปแจ้งความเอาผิดในข้อหากบฏนั้น
ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป
แต่ตอนนี้ทางด้านทหารก็ต้องดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อย
และเตรียมพร้อมในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ
มาดูอีกคนนึงนะที่ก็มีชื่ออยู่ในแวดวงการเมือง
คือนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชเนี่ยค่ะ
ก็กล่าวชื่นชมผู้บัญชาการทหารบกที่มีความชัดเจน

หลังจากที่พบทบออกมาพูดเรื่องรัฐประหาร
แต่ว่านายจตุพรชื่นชมหลายครั้งนะ
ใช่บอกว่ามีความตรงไปตรงมา
หลังไม่ยืนยันว่าจะมีการปฏิวัติรัฐประหารหรือเปล่า
แต่กลับเป็นผู้ทำรัฐประหารทุกครั้ง

อย่านำความขัดแย้งทางการเมืองมาเป็นเหตุการณ์ในการยึดอำนาจอีกค่ะ
ฟังเสียงกันค่ะ
การที่ผู้บัญชาการฐานบกพูดเหมือนกับการเปิด
ถ้าเรายังแทงผิดอยู่ทั้งที่เจ้ามือเขาเปิดไฮโลแทงแล้วเนี่ย ผมว่าเราก็เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการการเลือกตั้ง อะไรจะเป็นเหตุไม่ให้มีการเลือกตั้ง
คือคำว่าไม่สงบ

ในบ้านเมืองนี้ทำกันได้ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นผมจึงชวนบรรดาเนี่ยนะครับ

ที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ได้พูด
นายจตุพรก็บอกว่าเมื่อเรารู้โจทย์

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบในอดีตอีกนะครับ

นี่ของนายตู่จตุพรพรมพันธ์
เราไปดูตู่ดิจิทัลบ้างไหมครับ

เมื่อก่อนแฮชแท็กวินัยสร้างชาติ

ก็รณรงค์ไงให้ใช้โซเชียลมีเดีย
เพจตอนนี้ก็สามแสนกว่าคนแล้วมั้งที่ติดตามค่ะ
ตอนนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันกับผู้นำ

บอกว่าไทยกำลังดำเนินการในระยะสุดท้ายของ

ก็คาดว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งทั่วไป

หรืออย่างช้าก็ไม่เกินพฤษภาคม สองพัน

การเคลื่อนไหวแล้วก็แผนการของ

ไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาตินะครับแล้วเมื่อวานมี

นางนราพรจันโอชาอาจารย์น้องเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีข้อความว่าสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่รัก

วันนี้ผมภรรยาต้องแยกกันทำภารกิจ
หากมีเรื่องอะไรดีค่ำผมจะมาเล่าให้ฟัง

มีคนเข้ามาคอมเมนต์หลากหลายโดยมีทั้งเชิง
ประชดประชันเหน็บแนมและให้กำลังใจ

พักการเมืองที่เตรียมลงสนามเลือกตั้ง

ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีมติ

พร้อมกับกรรมการบริหารพักอีก ยี่สิบ คน
อย่างเช่นนายวิทิศและ
ดารานะนายสิทธิพรนิยม

และลดภาระหนี้สินของประชาชน

โดยพักจะส่งผู้สมัครสอสอครบ สามร้อยห้าสิบ เขตแน่นอน โอ้โห
และสอสอบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับ
ข่าวแววออกมาบ่อยขึ้นเรื่อยเนอะ
เดี๋ยวนี้มีอดีตดาราที่สนใจเรื่องของงานการเมือง
แล้วก็น่าจะมีนักวิชาการที่สนใจเรื่องงานการเมืองมากขึ้นนะครับ